ช่วงนี้มีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมมีคนเขาถ่ายแล้วเอาไปแชร์ในโลกโซเชียล
เป็นคลิปของชายสติไม่ดีถูกทำร้ายร่างกายแผลเต็มตัว
แล้วเอาไปขังเอาไว้ครับชาวบ้านก็ทนไม่ไหวก็ตามไปช่วย
คนที่ทำไม่ใช่ใครเป็นน้องชายเขาน้องชายที่ดูแลชายคนนี้บอกว่าที่ทำไป
เพราะว่าต้องการจะสั่งสอนให้พี่ชายเนี่ยหลาบจำแต่พี่ชายสติไม่ดีนะฮะคุณผู้ชมไปชมคลิปภาพ
คุณผู้ชมไปชมคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนครับ
ช่วยหน่อยเถอะหน่วยงานที่ เกี่ยวข้อง คือสงสารมากเข้าใจนะว่าผู้ชายคนนี้เขาสติไม่สมประกอบ อืม ครับ อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่สมควรที่จะถูกทำร้ายขนาดนี้ ถูกต้อง
ตัวน้องชายบอกว่าที่ทำร้ายเนี่ยก็เพราะว่าพี่ชายสติไม่สมประกอบ
แล้วชอบถ่ายเรียราชปัสสาวะอุจจาระเรียราดเต็มบ้านไปหมดอะไรแบบนี้
ก็ต้องก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับคลิปเหตุการณ์เนี่ย
ก็ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านท่าทางวิตกกังวลทุลนทุลายไปหมด
จะเห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผลหัวก็แตกหูก็ฉีก
นะแต่ออกจากบ้านไม่ได้ชาวบ้านเนี่ยและตำรวจก็ต้องบอกให้เจ้าตัวเนี่ย
ไปหากุญแจบ้านมาเปิดซิเจ้าตัวก็เดินหากุญแจมาเปิดให้
ยังพอสื่อสารได้บ้างนะครับซึ่งในคลิปดังกล่าวเนี่ย
ถูกนำไปแชร์ในโซเชียลระบุว่าช่วยหน่อยนะครับ
โดนตีแบบนี้มานานมาก ขอคนใจบุญช่วยแชร์กันหน่อยครับ
ลองดูคลิปนะฮะอยากให้มีคนช่วยจริงครับ
เขาป่วยสติไม่ดีโดนน้องชายตีมาตลอด
อยากให้ทุกคนช่วยแชร์นะครับเผื่อจะมีคนใจบุญช่วย
และคนที่เข้าไปก็แสดงความคิดเห็นคือสงสารผู้ชายคนนี้ฮะ
คือสติก็ไม่ดีโดนขังโดนทำร้ายอีก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่เลยไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบแล้วอยู่ที่ชุมชนตรอกสลักหินย่านหัวลำโพงนี่เองครับ
ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นพอไปถึงเนี่ยนะ
ก็ไปพบนางกุลวีนาปัญญาค้าเจริญเป็นชาวบ้านในชุมชน
เธอก็บอกว่าเธออยู่ในชุมชนนี้มาห้าสิบปีแล้ว
ในหุยเนี่ยชายที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ดสาเหตุที่มีอาการทางประสาท
เพราะว่าเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนเขาประสบอุบัติเหตุลื่นล้ม
หัวฟาดพื้นหมดสติไปเลือดเนี่ยเลี้ยงสมองไม่ทัน
นะเมื่อรู้สึกตัวก็มีสภาพอย่างที่เห็นมาสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
นายหุยอยู่กับน้องชายสองคนมักจะถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย
เพราะอย่างที่บอกไปเขาชอบปัสสาวะอุจจาระเรียราชในบ้านนะ
ถ่ายในบ้านเลยไม่ยอมเข้าห้องน้ำพอน้องชายไปทำงาน
กลับมาก็โมโหก็เลยทำร้ายร่างกาย
เธอเข้าไปเตือนน้องชายแล้วแต่น้องชายไม่ฟัง
แล้วก็เข้าไปคุยไปเตือนกับนายหุยในหุยก็พูดอะไรไม่ได้นะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถูกน้องชายของในหุยทำร้ายอีกนะฮะ
เธอกับเพื่อนบ้านชาวบ้านพยายามไปช่วย
แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบเพราะสงสารในหุยเป็นอย่างมาก
แต่ก็เข้าใจเหตุผลที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะแต่ก็อยากให้หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องนำตัวในหุยคนนี้ไปรักษาหน่อยเถอะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเลย
นะครับ อ๋อน้องมันตี ตีทำไมครับผม มันเครียด เครียด หาเลี้ยงพี่คนเดียว ครับ
บ้านค่าน้ำค่าไฟค่าพี่กินอีกใช่ไหม
กินเหล้าเมากลับมาเจอเจอเต็มบ้าน

สายยางฟาด
อย่าทำอีก บอกอีกครั้งแล้วไม่ฟัง มึงทำอีกไหมไอ้นั่นก็
กลัวนะครับไม่ทำนะครับมันก็ไม่ถูกต้อง
แต่เราก็ไม่ได้ว่ามันที่มันตีมันตีรุนแรงเกินไป
แต่คนมันเครียด ไหนภาระทุกสิ่งทุกอย่างมาลงที่มัน
ยังไงถ้ามันมีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งอะ
มาคอยช่วยเหลือมันแบ่งเบาภาระมันบ้าง
มันก็คงจะไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น โอ้คือแผลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือ
รอยสายยางนะ เอาสายยางตีสายยางฟาด โอ้ใช้สายยางตี โอ้
คือชาวบ้านต้องได้ยินเพราะว่าในชุมชนเนี่ยบ้านก็ติดติดกัน
เป็นบ้านไม้เป็นบ้านสังกษีก็จะได้ยินเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่นายสุรัตนามบุญเรืองน้องชายของในหุยเนี่ย
ก็ก็เปิดใจกับทีมข่าวแหละบอกว่าเขาเป็นน้องของชายคนนี้แหละ
ดูแลพี่ชายมาตลอดหลังจากพี่ชายกลายเป็นคนสติไม่ดี
เลิกกับภรรยาพี่ชายก็ขับถ่ายไม่เป็นที่
ไม่เป็นทางทุกครั้งตัวเองเนี่ยทำงานเหนื่อย
ก็ต้องกลับมาทำความสะอาดบ้าน ส่วนร่องรอยบาดแผลบนตัวพี่ชาย
เขายอมรับเขาเป็นคนทำแต่ไม่บ่อยครั้งนะ
จะทำร้ายเฉพาะตอนที่ตัวเขาเมาและเครียดเพราะทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้ว
ต้องเจอสภาพบ้านพี่ชายคือขับถ่ายเอาไว้แบบนี้
ก็เลยเอาใช้สายยางเนี่ยตีเข้าไปต้องการสั่งสอนให้พี่เนี่ยหลาบจำนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยพาพี่ชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ให้ไปรักษาที่ที่อื่นให้หายก่อนถึงจะรักษาอาการทางประสาทได้
แต่เขาเนี่ยก็ทำงานก็เงินก็ไม่ค่อยมีก็ไม่มีเวลาพาไป
เพราะต้องทำงานฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
จึงให้พี่ชายอยู่ในบ้านกระทั่งมีชาวบ้านมาถ่ายคลิปแล้วก็ไปแชร์นี่แหละ
จนเกิดกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าทุกครั้งที่ตีพี่ชายเขาก็เสียใจเหมือนกันนะ
และรับปากว่าจะไม่ทำร้ายพี่ชายอีกแล้วและอยากให้หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยพวกเขาหน่อยเถอะนะครับ
ณาที่เดินไปห้องน้ำทีเราจะไม่เหนื่อยเราด้วย ครับ แล้วเขาว่ายังไงครับ เขาพยักหน้าแต่เขาไม่
ผมว่าไม่ทำรุนแรงเกินไปหรอกแต่จริงผมขอโทษจริงตรงนี้คือไม่ได้ตั้งใจตั้งใจตีเขา ก็คืออยากให้เขา
ครับโอ้โห เหนื่อย เหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งเขาอีกโอ้โห โอ้โหถ้ามันท้อมัน
ท้อยังหงาแล้วมันก็ท้ออยู่นะ วันพรุ่งนี้วันมะรืนเลืออะไรแบบนี้นะครับ ถ้ากลับมาแล้วมาเจอพี่เรี่ยราดแบบเนี้ย ผมต้องคิดเหมือนเดิม

คือก็ต้องดูแลพี่เงินก็ไม่ค่อยมี
มาเจอพี่ชายขับถ่ายแบบเต็มบ้านไปหมดก็

ถ้าดูแลไม่ไหวก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา ช่วย พัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดใช่ ใช่ใช่
แบบนี้เขาต้องยื่นมือมาช่วย ใช่เพราะว่าต้องไปรักษา เพราะยิ่งทำพี่ชายก็ไม่หายหรอก
ทีนี้นายสุรัตน์ก็พาทีมข่าวเลย

เนี่ย เนื้อตัวก็เต็มไปหมดร่องรอยบาดแผลเต็มไปหมด
ก็ยังคงมีอาการสั่นกระตุกดูสิฮะ

คือยังไม่ได้มีการพาไปหาหมอนะครับ

เป็นเป็นลูกสาวของในหุย
แต่ว่าไม่ค่อยได้มีความผูกพันกัน

เพราะพ่อเนี่ยยกเธอให้กับคนอื่นไปเลี้ยงดู
ตั้งแต่เธอยังเด็ก จนกระ
ทั้งเธอมารู้ว่าพ่อเนี่ยกลายเป็นคนสติไม่ดี
ก็มาดูแลในช่วงที่ว่างก็จะมา

ที่ผ่านมาคนในชุมชนก็เคยโทรบอกว่า

เธอก็ตอบว่าน้องชายพ่อไปแล้วคือเป็นอานะครับ

เข้าใจอารมณ์ของอาว่าทำไปเพราะอะไร
แต่ก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายคุณพ่อแบบนี้
เพราะว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ
เราว่าเขาไหมเราว่าแล้วเขาไม่เถียงเราเพราะเราเพราะเราว่าอย่าไปตีเขาอะไรอย่างนี้ เขาบอกเหตุผลไหมที่ตี เรารู้ว่าทุกคนเหนื่อยงาน
มาเหนื่อยงานเรารู้เข้าใจว่าเหนื่อยมาแบบเหนื่อยมาแล้วต้องมา พอบอกให้คุณทำเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยคุณทำได้
แต่คุณไม่ลุกไปแล้วแบบเหมือนเหมือนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเข้าใจเขาอยู่แต่ว่า บางทีแบบ
มันตีเกินไป มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องไหม ไม่ถูกค่ะ

ไม่ใช่ว่าคุณจะลงแรงไปเลย
แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมไม่ใช่
ก็ต้องค่อยพูดค่อยปอบประโลมเขาถูกไหมคะ

แล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลยใช่ไหม

แล้วคุณไปรูปหลังเขาเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ทางด้านของพันตำรวจเอกภพธรจิตมั่นนะฮะผู้กำกับการสอนอปทุมวันก็บอกว่าได้เรียกตัวน้องชายเนี่ยมาคุยแล้วบอกว่าไม่ให้ทำ
ชายอีกเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวนะทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันสองคน
นายสุรัตน์จะเป็นคนดูแลพี่ชาย

หุยก็เป็นภาระของคนในชุมชนอีก

จะได้ไม่เกิดปัญหาอีกนะครับ ค่ะ